มีเหตุการณ์หนึ่งผู้หญิงวัย สามสิบสอง ปีช้ำรัก
หลังจากตามง้อแฟนนุ่มไม่สำเร็จ
ก็เลยตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายนะครับ
ดื่มยาค่าย่าผสมน้ำส้มหวังฆ่าตัวตาย
แต่หญิงสาวรายนี้โชคดีเพราะว่ามีชาวบ้านไปพบซะก่อน

นี่เกิดขึ้นบริเวณพงหญ้าบริมทางพื้นที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เกิดขึ้นบริเวณพงหญ้าแห่งนี้ใกล้กับอ่างเก็บน้ำหนองคอ
พื้นที่หมู่เก้าตำบลหนองขามอำเภอศรีราชานะครับเมื่อช่วงดึกกว่านี้
โดยชาวบ้านและทีมอาสากู้ภัยช่วยกันปฐมพยาบาลหญิงสาว
ดื่มยาค่าย่าจนเกิดอาการน้ำลายฟูมปาก
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
เพื่อให้แพทย์ช่วยชีวิตโดยด่วนครับ
ต่อมาก็ทราบชื่อของหญิงสาวรายนี้ก็คือนางสาวบุญนุษย์รวมธรรม
อายุ สามสิบสอง ปี ซึ่งเธอก็เล่าให้ฟังนะครับว่ามาตามง้อแฟนนุ่ม
ชื่อนายธีรพงศ์คำย้อยอายุ สามสิบ ปี โดยมาง้อตั้งแต่ช่วงเย็น
หลังจากที่มีปากเสียงทะเลาะกันนานหลายวัน
และครั้งนี้เธอก็ตั้งใจซื้อยาค่าย่านำมาผสมกับน้ำส้ม
เพื่อดื่มประชดแฟนนุ่มหลังจากที่ง้อแฟนนุ่มไม่สำเร็จ
โดยหลังจากดื่มเข้าไปแล้วก็วิ่งไปหลบอยู่ในพงหญ้า
หวังจะให้ตายนะครับแต่พอดีก็มีชาวบ้านผ่านเข้ามาพบเห็น
จึงรีบแจ้งให้ทีมอาสากู้ภัยเร่งเข้ามาช่วยเหลือครับ